ส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวโค้ดโย่งเองเขาก็มีอีกแล้วนะ
มีออกมาพูดในบทสัมภาษณ์ว่า
ครั้งที่แล้ววิ่งสิบรอบนะครับ
วิ่งหลังจบเกมกับสปลาวห้ารอบอยู่ดีหยุดนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่งวิ่งอีกห้ารอบ
คราวนี้อยู่ดีพูดแล้วบอกยี่สิบรอบ

นะครับก็ล่าสุดเองก็เพิ่งลงซ้อมนะครับ

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็เพิ่งสดร้อนเลย นะครับครับ
หลังการซ้อมโค้ชโย่งเองก็บอกว่าตอนนี้ทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
เกมรับได้มีการแก้ไขข้อบกพร่องมาตลอด

การเก็บคินชีสได้เกมล่าสุด
ทำให้นักเตะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ

ถึงตัวอันตรายในเกมลุกของมาเลเซีย

มีนักเตะที่ยิงได้สองเกมติดก็คือ

ไทยเองก็มีนักเตะที่ยิงได้สองเกมติดเหมือนกัน

พรุ่งนี้ก็อาจจะมีใครสักคนที่ยิงได้สามเกมติดด้วยซ้ำนะครับ
หมายก็คือการเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อเข้ารอบ
ถ้าชนะโค้ชโจ้งจะวิ่งฉลองชัยนะครับยี่สิบรอบแน่นอน
โย่งนั้นจะได้วิ่งยี่สิบรอบหรือเปล่านะครับ

ก็บอกว่าจากการที่ได้พูดคุยกับนักเตะนะครับ
ก็ยอมรับว่ามีความกังวลเครียดแล้วก็กดดันกันหมด
แต่ก็คุยกับทุกคนว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือชายชนะเท่านั้น
ข้อเสียเปรียบของทีมไทยคือเวลาเก็บตัวน้อยแค่สิบสองวันเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้จากนักเตะชุดนี้ก็คือความสามัคคีในทีม
กำชับลูกทีมควบคุมอารมณ์ให้ดี
เพราะถ้ามีใบแดงจะทำให้ทีมเสียหายได้

โดยก่อนการเดินทางมานะครับก็เคยประกาศว่า
ถ้าเป็นแชมป์กลุ่มจะอัดฉีดสามล้านบาท
ตอนนี้อาจฉีดไปแล้ว หนึ่ง ล้านบาทจากเกมที่ชนะสปปลาว
ถ้าชนะมาเลเซียก็จะได้อัดฉีดอีกไปเลยสองล้านบาทด้วยกัน
ให้ครบสามล้านบาทตามที่ได้ประกาศเอาไว้นะครับ
เกมพรุ่งนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญที่สุดนะคะ
แล้วก็เป็นเกมที่ยอมรับว่าทั้งทีมก็กดดันนะคะ
ก็ได้พูดคุยนะคะกับทางโค้ชโย่งโค้ชโชคนะคะ
แล้วก็น้องทุกคนนะครับพูดกับกัปตันทีมนะคะว่า
สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเสียเปรียบ

สิ่งที่เขามีความเป็นทีมเวิร์กที่แน่นอนมั่นคง
เขาก็ต้องการจะเอาชนะเราหรือถึงแม้ว่าเขาเสมอเรา

พรุ่งนี้มีจุดหมายเดียวคือว่าต้องได้สามแต้ม
ก็ย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามจะลงเล่นนัดสุดท้าย
ชี้ชะตาแชมป์กลุ่มกับมาเลเซียวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ก็ตื่นเช้ามาเชียร์กันได้นะครับ ใช่ครับส่วนไทยลีกนะครับก็ดูกันหน่อยครับ
นัดที่สิบแล้วครับสัปดาห์นี้เสาร์สี่อาทิตย์สี่นะครับโปรแกรมวันเสาร์เนี่ยมีช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดอันดับสิบหก
ก็คุมทีมเป็นเกมแรกอันนี้คือตามข่าวนะครับแต่เห็นเขาบอกว่าอาจ
ไม่แน่เหมือนกันอาจจะได้คุมยังไม่คุมตอนนี้ก็ไม่รู้
แต่ว่าเกมกลางสัปดาห์เนี่ยไอตันก็ทำหน้าที่ไปแล้วในเกมเอฟเอครับ
นะครับส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บได้สี่แต้ม
แล้วเกมล่าสุดของเชียงใหม่ยูเนี่ยเสมอกับชมบุรีหนึ่งหนึ่งนะครับ
บุกไปเยือนไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับ
ความหวังสามประสานแนวรุกทวินบุญสมบัติยานิกโบลี่แล้วก็เมวินเดอลู
ส่วนออเรดิโอวิทมากุญสือของบีจี
ล่าสุดชนะแบงคอกหนึ่งศูนย์ในบ้านก็คาดว่า
วิเตอร์กาโรโซแนวรับตัวหลักน่าจะลงสนามเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับ
ส่วนทางบริษัทไทยลีกนะครับก็ประกาศเลื่อนการแข่งขัน
ไทยลีกสองนะครับคู่ระหว่างเมืองกาญพบเชียงใหม่
เอฟซี ออกไปนะครับหลังจากที่โควิด สิบเก้า นั้น
ระบาดอย่างหนักในจังหวัดเชียงใหม่นะครับจึงทำให้หน่วยงานภาครัฐโดยเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะครับ
มีความจำเป็นต้องมีคำสั่งเพิ่มเติมในการควบคุมโรคซึ่งมีผลต่อสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ
ในเรื่องของการจัดการภายในสโมสรแล้วก็การเดินทางฝ่ายจัดการแข่งขันเองก็เห็นสมควรว่าให้มีการเลื่อนการแข่งขัน
แล้วก็จะมีแจ้งกำหนดการแข่งขันใหม่ให้ทราบอีกครั้งในอนาคตนะครับปิดท้ายที่โปรแกรมไทยลีกวันนี้ครับ
เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี พบขอนแก่นยูไนเต็ด
พีทีประจวบครับพบกับนครราชสีมาแล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกีฬาในช่วงนี้กับเราสองคนนะครับ
ดูฟุตบอลให้สนุกทั้งบอลไทยบอลนอกแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยกันในวันพรุ่งนี้นะครับ